แต่เก็บคืนให้เจ้าของเขาหาเจ้าของจนเจอได้ยังไง
ให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้กันไปด้วยกันนะฮะ
นี่ครับเป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาเก็บเงินได้
นี่คุณตามเก็บเงินบนท้องถนนเลยนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้คือนางอรุณแก้วสามัคคีนะฮะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองบ้านสรรกำแพง
ตำบลวังหมีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
ก็พาลูกบ้านมาดูซินั่นแบงค์อะไรนะ
แน่เลยเพราะแบบมันสีสันนะสีต่างเยอะเลยอะ
นี่มันปลิ้วเต็มถนนแบบนี้เลยนะฮะ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่หมวดบำรุงทางหลวงชนบทวังน้ำเขียว
ก็ผ่านมาพบก็มาช่วยกันแล้วฮะ

มันแบงค์จริงหรือเปล่าเงินจริงหรือเปล่านะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายนมสามศูนย์ห้าสองวังน้ำเขียวเขาใหญ่
หลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ตำบลวังหมีนะครับอำเภอวังน้ำเขียว
แล้วก็เขามีการโพสต์ไว้แบบนี้ด้วยนะฮะ
ผู้ใหญ่บ้านอรุณเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าเธอเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์มานะก็เลยเลี้ยวรถวกกลับไปดู
อ้าว ดูตามพื้นเก็บขึ้นมาดู
เป็นเงินจริงคุณแต่ไม่ใช่เงินไทย
เป็นธนบัตรต่างประเทศนะฮะตอนแรกก็คิดว่าเป็นธนบัตรปลอม
นะครับก็ปลิวกันอยู่เต็มไปหมดเลยคุณตามพื้นแบบนี้นะฮะ
บอกว่าคาดว่านักท่องเที่ยวนะอาจจะทำร่วงไว้
เพราะเห็นเป็นแบงค์แบบสกุลเงินต่างชาติไง
แต่ก็มีแบงค์ไทยอยู่บ้างมีแบงค์ไทยอยู่บ้างนะครับ
เธอก็เลยรีบเรียกลูกบ้านมาเก็บ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของทางหลวงมาช่วยกันเก็บนะครับ
นับมานะคุณนะสามสิบสี่ใบเป็นแบงค์ไทยนะแบงค์ละพันก็คือ สามหมื่นสี่พัน บาท
อกนั้นเป็นแบงค์สกุลเงินต่างประเทศอีกหนึ่งปึก
และมีกระเป๋าเงินสีดำหนึ่งใบมันตกอยู่
ภายในมีนามบัตรสี่ใบ
ระบุชื่อว่าศาสตราจารย์ดรเอกสิทธิ์ลิ้มสุวรรณ
เธอก็เลยโทรกริ้งกร้างไปตามเบอร์นั้นเลย
แล้วก็ไปตามหาคนที่ชื่อศาสตราจารย์ดรเอกสิทธิ

แล้วพอโทรไปได้คุยอะไรบ้าง
ฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านคนนี้เล่าให้ฟังนะฮะ
ไปเห็นครั้งแรกคิดว่าเป็นแบงค์กาโม่

จึงทราบว่าเป็นธนบัตรสกุลต่างประเทศนะคะ
หลังจากนั้นก็มีรถยนต์วิ่งผ่านมา
ธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาทก็ปลิวฟุ้งกระจายไปตามลม
ก็เลย พิสูจน์ดูนะคะก็เลยดู ทราบว่าเป็นธนบัตรฉบับจริง

เก็บอยู่คนเดียวนะคะรถที่วิ่งสวนไปสวนมา
ก็ทำให้ธนบัตรปลิวฟุ้งกระจายขึ้น
สักพักนะคะก็มีกลุ่มเพื่อนจาก เจ้าหน้าที่
หมวดบำรุงทางหลวงชนบทวังน้ำเขียว
ก็มาช่วยกันเก็บนะคะหลังจากนั้นก็ได้มาทำการตรวจสอบ
โดยการนับจำนวนธนบัตรทั้งหมดนะคะ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านบ้านสันกำแพง
ตรวจสอบเบื้องต้นพบธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาท
จำนวนสามสิบสี่ใบแล้วก็ธนบัตรของต่างประเทศ

ในกระเป๋านะคะก็มีนามบัตรนะคะ
นามบัตรซึ่งเป็นชื่อของศาสตราจารย์ดรเอกสิทธิ์ลิ้มสุวรรณนะคะ
เออนะครับเธอโทรไปก็เจอก็เจอดรเอกสิทธิ์
ทีนี้ครับทีมข่าวของเราก็ไปถามดรเอกสิทธิ์
รใช่เงินที่ดรทำหล่นไว้หรือเปล่า
รบอกใช่ครับใช่ของผมจริง
ทีมข่าวก็เลยสอบถามเลยดรไปทำหล่นไว้ยังไงฮะ
คือดรเอกสิทธิ์เขาพาครอบครัวแล้วก็เพื่อน
มาเที่ยวพักผ่อนที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับ
แล้วก็แวะรับประทานอาหารที่ร้านริมอ่างสรรกำแพง

ในกระเป๋ามีธนบัตรไทย แบงค์พันประมาณสามสิบใบ
ก็สามหมื่นบาทและมีสกุลเงินต่างประเทศอีกหลายใบ

ระหว่างทางรู้สึกไอ้เข็มขัดนิรภัยมันไม่ล็อก
คือมันไม่ลงล็อกอะมันกดแล้วมันไม่แกรกมันไม่กรึ๊ก
เขาก็คิดว่ามันมีอะไรคาอยู่หรือเปล่า
ก็เลยอ้าวเดี๋ยวดูสิมันไม่ถนัด
เปิดประตูออกมาดูซิกระเป๋าเงินเนี่ยมันหล่นพอดี
จังหวะที่เปิดประตูมาเพื่อที่จะเช็คสายเบลต์

กระเป๋าเงินมันวางตามตักหล่นพอดี

อะ เรียบร้อยปิดประตูปั้งขับรถไปเลย อืม

แล้วกระเป๋ามันเปิดซิปไว้พอรถผ่านไปผ่านมาก็ปลิวเลยสิฮะ

ปรากฏว่ามีโทรศัพท์มาจากผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงเมื่อสักครู่นี้

ต้องการที่จะบอกว่าดรเนี่ยนามบัตรของดร.
แต่เงินร่วงเพียบอยู่เต็มถนน
รบอกว่าขอบคุณจริงขอบคุณผู้ใหญ่บ้านนะฮะ

จนกระทั่งตามหาเจ้าของกระเป๋าแล้วก็เจ้าของเงินจนเจอนี่
เป็นเรื่องดีในสังคมที่อยากนำเสนอมากนะ
ที่จะมารับเงินคืนทั้งหมดเขาบอกฝากไว้ก่อน

ดรบอกว่าเดี๋ยวสะดวกแล้วจะเข้ามารับ

ปลิวไปข้างทางหายไปหรือเปล่า
บอกว่าก็เท่าที่ผู้ใหญ่บอกก็น่าจะครบแล้วล่ะ
นะฮะโอ้โหถ้าเป็นผมผมรีบกลับไปเอาเลยดร เออ ดูเหตุ